พาไปดูงานประเพณีดีนะครับที่ชาวบ้านในชุมชนแม่ตำจังหวัดพยาว
เขารวมตัวกันเพื่อทำประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับ

ถือว่าสดชื่นชุ่มฉ่ำกันทั่วเมืองเลยแหละครับ
กับพิธีอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม
กับการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุกันที่
ลานอเนกประสงค์ชุมชนบ้านแม่ตำเมืองชุม
ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพย
ประเพณีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาที่
สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครั้งนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับที่จัดงานขึ้น
และมักจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเทศกาลวันสงกราน
หรือว่าวันปีใหม่เมืองของชาวพยาวนั่นเอง
นี่แหละครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เป็นการขอพร
สิ่งดีจากผู้ใหญ่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
นี่เขาก็จะมีพิธีทางศาสนาจากนั้นก็ไหว้พระขอพร

เต้นด้วยนะอยากลุกไปรำด้วยนะคุณยาย นี่แหละครับโอ้ยสร้างความสนุกสนาน
มีกิจกรรมทำได้อยู่กับเพื่อนฝูงและได้เจอกับลูกหลานด้วยนะครับ
เอาล่ะหลังพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วก็เป็นช่วงของการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
เห็นไหมผู้สูงอายุแต่ละคนก็จะมีขันประจำตัวประจำตัว
ขอพรขอพร ก็เขาขอไงคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอา
เขาก็ขอเอาไว้บอกขอเถอะลูกหลานเอ้ยขอแค่ขันเดียว ขันอะไรคุณ
ขันถึงชิดคิดถึงฉัน คนเฒ่าคนแก่เขาอยากให้ลูกหลานมาคิดถึง
เอาล่ะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะครับที่ได้รับพอดีเป็นสิริมงคล
ลูกหลานนะครับเขาก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนั่นเองครับ
โอ้โหงานนี้นะเรียกว่าได้มารวมญาติคนที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่น
ใกล้เนี่ยก็ได้มาเจอกันได้มาไหว้พระขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
กันด้วยเป็นสิ่งที่ดี ใช่แล้วเป็นเรื่องของแบบความกระตัน
อยู่นะคนไทยเราเวลาแบบไปอยู่ไหนถ้าเกิดเรา
กระตันยูยังไงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว ครับ